อืม คือมาไทยรัฐครั้งแรกนี่แฟนมวยถูกใจแน่นอน อะเราติดตามนะครับมวยคู่นี้ต้นต้น จับตาดูความหนักความแรง ครับ

ขณะที่ปลายดูเข่าของร้อยเชิงครับ
คู่นี้หมัดแรกเข่าใครอยู่ใครไปหา
คำตอบพร้อมกันนะครับในศึกยอดมวยไทยรัฐบ่ายวันนี้ครับ
ผลการลดน้ำหนักคู่แรกเปิดหัวการถ่ายทอดสดนี่

ต่อเพชรตะวันคู่นี้เพชรตัดเพชรนะครับ
เมื่อเช้ามุมแดงลดไปหนึ่งปอนด์ขณะที่น้ำเงินเนี่ยมาพอดีพิกัดนะครับ
คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยยอดขุนทัพสกสุงหายิมเจอกับโคบี้ปอเตลกุลครับ
คู่นี้มาพอดีพิกัดทั้งคู่นะครับ
คู่ที่สามน้องรถบ้านเจริญศุกร์เจอกับแสนชัยน้อยนิธิพัฒนายความ
หรือว่าแม็กซ์เดิมนะครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์
คู่นี้ลดมากสุดนะครับ
มุมแดงลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ขณะที่น้ำเงินลดไป หนึ่ง ปอนด์ครับ
ส่วนคู่ของรายการหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์
คุมมาจากค่ายพอดีพิกัดทั้งคู่นะครับ

เจอกับทางด้านของโอเล่สิทธินิวัฒน์ครับ

เดี๋ยวรอติดตามนะครับถ่ายทอดสดบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น

ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน